มาถึงเรื่องการจราจรกันบ้าง

เวลาขับรถไปแล้วเห็นคนเปิดเลนส์พิเศษมา
คุณผู้ชมน้องทั้งสองท่านรู้สึกยังไง

บางคนคือหนักกว่านั้นคือทำไมคุณทำอะไรง่าย

แล้วถ้าอย่างนั้นทั้งสองคนกล้าจะลงไปด่าเขาไหม

ส่วนใหญ่เราก็แบบบ่นในใจ

รถติดขัดนานเป็นหลายชั่วโมงเลยแหละนะครับ
ลงไปถ่ายคลิปด่าเขาเลย
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่

เนี่ยครับลงไปถ่ายคลิปแบบนี้แล้ว
ดูบรรยากาศก่อนดูบรรยากาศเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ

สอบใบขับขี่ผ่านมาได้ไงกันไงวะ

เออแล้วไปแล้วไปยังไงสรุป
ยังไงถนนศรีเวียงศรีลมนี่เองสีลมสีลม

แถวนี้รถติดมากแล้วถ้าเกิดว่า
มันติดขนาดนี้แล้วคุณไปเปิดเลนส์ใหม่

คนจะไปก็ไปไม่ได้นึกออกไหมฮะ
กลับตัวก็ไม่ได้ให้ไปต่อไปก็ไปไม่ถึง

พลีชีพเลยอยากจะกระตุก
จิตสำนึกของคนที่เปิดเลนส์

ก็เลยถ่ายไปด่าไปแล้วก็
โพสต์นะครับในกลุ่ม ปลดแอบชาวสองล้อ
แล้วก็เล่าบอกว่าปกติขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเส้นนี้ประจำนะครับ
ซึ่งเป็นถนนสองเลนแบบวันเวย์
แต่หน้าปากซอยทางออกมันจะถูกบีบให้เหลือหนึ่งเลนอยู่แล้ว
ซึ่งถนนเส้นนี้เนี่ยทุกเย็นเนี่ยการจราจรจะหนาแน่น

กระทั่งช่วงเย็นที่เขาถ่ายคลิป
การจราจรมันติดขัดผิดปกติอยู่แล้วนะครับ
พอสังเกตเห็นว่ารถหลายคันเนี่ยนะมักง่ายไงอยากจะ
อยากจะไปเร็วกว่าเขาไม่ต่อคิว
เปิดเลนพิเศษจากสองเลนเป็นสามเลนไง

ขนาดมอเตอร์ไซค์ออกไม่ได้นี่แสดงว่าแคบมากนะ

การจราจรติดขัดนานนับชั่วโมงครับ
ก็ลงไปต่อว่าแล้วก็เห็นคลิปแบบนี้
ก็เลยเอาลงมาซะหน่อยนะครับ
อยากจะเตือนอยากจะปลุกจิตสำนึกนะครับ
ให้คนใช้รถใช้ถนนร่วมกันมีวินัย
เห็นแก่คนอื่นเขาบ้าง นะฮะ อืม
อันนี้ในกรุงเทพนะผมเคยเจอต่างจังหวัด

แล้วเขาเปิดทางพิเศษมามาจ๊ะกับเราแบบนี้

ถูกมองประมาณว่าทำไมคุณไม่หลบ
ทำไมคุณไม่หลบ เหมือนเราผิด บีบแต่ไล่เราอีกนะ

แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็แนะนำว่า
ถ้าเป็นท่านเองก็อย่าลงไปแบบนี้